นั่นก็คือคดีเสียอ้วนยิงน้องสปายแล้วก็น้องฟอสนั่นเองนะครับ
วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐครับ
สามนัดแรกกระสุนด้าน
อ้วนรับกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังรู้จุดสังหารอยู่หน้าพระ
คุมตัวทำแผนสารภาพทุกข้อหาเพื่อนแฉนิสัยหื่นและสายเปย์นะครับ ค่ะ

สำหรับการควบคุมตัวเสียอ้วนไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เราไล่เลียงมาตั้งแต่การรับตัวมาจากทางการของกัมพูชา
ที่ส่งตัวให้กับทางการไทยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวจากกัมพูชา
เข้ามาสู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม

หลังจากรับมอบตัวแล้วนะครับก็นำตัวเสียอ้วน
ควบคุมตัวอยู่ที่อาคารควบคุมผู้ต้องหา
ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ซึ่งติดกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ
หรือว่าตำรวจกองปราบยาเสพติดนั่นเอง
บชปศถนนวิภาวดีรังสิต
และเมื่อวานก็มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเช้า

หลายพื้นที่เลยค่ะที่นักข่าวไปรออยู่เนี่ยนะคะ
ทั้งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ไปรอที่สพนาจอมเทียนที่ชนบุรีด้วย
ไปรอที่เขาชีจันทร์จุดที่จะมีการทำแผนด้วย
เอาละครับคุณผู้ชมเราไล่เลี่ยงกันนะครับ
เพราะเมื่อวานี้ตอนช่วงเก้าโมงเช้าเนี่ยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานออกมา

สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ติดกับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

เจ้าหน้าที่มีการควบคุมตัวเสียอ้วน
เดินทางขึ้นรถตู้ของตำรวจ
พร้อมกับชุดคุ้มกันอาวุธครบมือ
เพื่อเดินทางไปที่ไหนคุณ
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปถึงตอนช่วงเวลา สิบโมงเช้านะครับ
เพื่อให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.
และพลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
สอบปากคำที่ห้องกระจกชั้น๒
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือห้องนี้

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเปิดเผย
ว่าผู้ต้องหาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ให้การรับสาภาพทุกข้อกล่าวหา
สำหรับมูลเหตุจูงใจในการลงมือครั้งนี้

ขณะนี้ผู้ต้องหาค่อนข้างเครียด
ตัวละครทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ทั้งเก้าคนถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้หมดแล้วนะครับ

ได้สอบสวนและก็ถามว่าทำไมถึงลงมือที่เขาชีจันทร์
ผู้ต้องหาให้การเพียงว่าไม่รู้
คิดว่าเป็นเพียงรูปพระแกะสลักเฉย
แต่เมื่อรู้ว่าเป็นการฆ่าคนตายต่อหน้าพระ
ก็รู้สึกเสียใจและรู้สึกกลัวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะขณะที่ลงมือปืนไม่ลั่นถึง สองถึงสาม นัด
นี่แหละครับคำเปิดเผยของพบตรเลยเป็นสิ่งที่
ขึ้นอยู่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเป็นพาดหัวใหญ่นะครับ
ว่าปืนไม่ลั่นสองสามนัดเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะครับ
เมื่อวานพอพบตรได้มีการสอบปากคำเสียอ้วนเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นก็ได้นำตัวเสียอ้วนเนี่ยนะครับ
เดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีไงคุณ ช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ใช่ค่ะ
ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชมบุรี
นำตัวเสียอ้วนหัวหน้าทีมสังหารและมือปืน
ตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทยานะครับ
ข้อหาด้วยกันในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เดินทางจากกรุงเทพไปถึงที่สภ.นาจอมเทียนที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีควบคุมตัวขึ้นชั้นสองทันทีในห้องประชุมนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวใน
การนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตอนที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่กำลังตำรวจเนี่ยคุ้มกันอยู่อย่างเข้มงวดเลย
ส่วนทางด้านครอบครัวของน้องสปายแล้วก็ครอบครัวของน้องฟอส
ก็มารอดูการทำแผนด้วยนะคะ
มาถึงที่สพนาจอมเทียนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ

คุณแม่ก็คือคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรักก็เปิดเผยบอกตอนแรกเนี่ยนะ
แม่ไม่คิดว่าจะมาแล้วแต่มันมีความรู้สึกหนึ่ง
คือแม่รู้สึกว่าลูกสาวไม่ได้ห่างไปไหน
ยังรับรู้ตลอดว่าลูกสาวมาหา
แล้วตอนนั้นกำลังจะเอ็นหลังนอนกลางวัน
รู้สึกว่าเหมือนมีคนมากอดแล้วได้ยินเสียงร้องไห้
ก็เลยรู้ว่าลูกน่าจะมาหาแน่
ประกอบกับเคยมีพระมาบอกว่าวิญญาณสปายยังวนเวียนอยู่ที่บ้าน

ดังนั้นความรู้สึกของแม่ก็คือ
แม่อยากไปดูหน้าเสียอ้วนขณะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือบอกว่าต้องไปดูหน้าสักครั้งหนึ่งซิ
แม่ไม่เคยเจอหน้าเสียอ้วนมาก่อน
ที่ผ่านมาเคยแค่ได้ยินเสียงผ่านทางโทรศัพท์เท่านั้นเอง
ครั้งนี้ก็เลยชวนพ่อของสปายเอามา
พ่อเราไปดูหน้าเสียอ้วนกัน
ใช่แล้วแม่ก็ยังบอกเลยนะว่าถ้าเกิดเจอหน้าเสียอ้วนเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าเจอหน้ากันตรงเจอจังเนี่ยคำพูดมันจะออกมาเอง
สิ่งที่แม่อยากรู้มาตลอดคำถามแรกเลยก็คือ
ทำน้องทำไมน้องทำอะไรผิด
อยากรู้ว่าเสียอ้วนจะตอบว่าอะไร
และตอนนั้นแม่ก็ยืนยันว่าจะไม่ยอมรับการขอคำมา
คำว่าขอขมามันตายไปพร้อมกับลูกสาวแล้ว
และเสียอ้วนไม่ใช่ลูกผู้ชาย

ก็ ดูข่าวนะคะ
ว่าเสียอ้วนส่งตัวมอบถึงกรุงเทพแล้ว

ตอนแรกก็คุยกับพ่อว่าจะไม่มา
ก็จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ท่านดำเนินการไปเลย
คือวันนั้นตอนกลางวันแม่ก็แม่ก็อยู่บ้าน
อยู่ก็มีเสียงร้องไห้ดังขึ้น
ร้องไห้ดังขึ้นแล้วก็แม่ก็แม่ก็นอนอยู่

ก็มีคล้ายแบบว่ามีร่างคนนอนลงข้างแล้วก็กอด

พ่อสงสัยเราคงได้ไปชนบุรีแน่วันนี้
พ่อก็เลยถามว่ามันเป็นอะไรถึงจะได้ไป
ก็สงสัยลูกคงมาหาเรานั่นแหละ
ก็มาวันนี้ก็อยากมาดูหน้าเขา
ก็เลยก็มีคำเดียวที่จะถามเขาว่าฆ่าน้องทำไม
เนี่ยค่ะคุณแม่ของน้องสปายที่บอกว่าชวนคุณพ่อมาเนี่ย

จนมาถึงที่สพนาจอมเทียนตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
ใช่นะครับคุณแม่บอกว่าไม่พร้อมที่จะให้อภัยเสียอ้วนเด็ดขาด
ฝากบอกเสียอ้วนด้วยว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง
ขอให้รับสาภาพกับสิ่งที่กระทำ

ตำรวจทุกนายในคดีนี้ที่ไม่เพิกเฉย

มาได้จนครบทั้งแก๊งนะครับ
จากสพนาจอมเทียนตำรวจก็ควบคุมตัวเสียอ้วน
ขึ้นรถตู้เพื่อที่จะนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุ
นั่นก็คือเขาชีจันทร์นะครับ
ณเขาชีจันทร์มีญาติของน้องฟอส
เดินทางมารอตรงจุดนี้ด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณแม่ของฟอส
ก็คือคุณแม่จอมศรีชมพูพื้นมาพร้อมกับคุณลุง
คุณแม่เปิดเผยว่าตั้งใจมาดูการทำแผน

ที่ได้ตามจับกลุ่มคนร้ายได้ยกแก๊งโดยเฉพาะเสียอ้วน
คิดว่าวิญญาณของลูกชายคงไปสู่สุขติ
ส่วนเสียอ้วนจะขอโทษหรือไม่
จะขอโทษคุณแม่จะขอโทษญาติหรือไม่นั้น
ก็จะให้อภัยให้มันจบไปในชาตินี้

ไม่อยากให้มันติดไปถึงชาติหน้านะครับ
แม่ก็ตั้งใจอยากมาดูฆาตกร

ก็ไม่รู้ว่าน้องมันไปทำผิดอะไรมากมาย

ทำไมฆาตกรถึงทำกับน้องได้

สิ่งที่เขาทำก็ขอให้เขาได้รับกรรม
ตามที่เขาทำกับน้อง

ที่ช่วยจนคดีน้องจนมาถึงวันนี้

แล้วก็ขอบคุณแทนน้องด้วย

นี่เป็นความรู้สึกของคุณแม่ที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ก่อนที่จะมีการเริ่มทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เพราะว่าบริเวณองค์พระแก่สลักเขาชีจันทร์เนี่ยนะครับ
สถานที่ที่จะนำตัวเสียอ้วนมาทำแผน
โอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องคุ้มกันอย่างหนักเลยเหมือนกันนะคุณนะ
แล้วก็ตำรวจได้เตรียมสถานที่นำรถยนต์ของคนร้ายสองคัน

มาเพื่อทำแผนประกอบคำรับสาภาพด้วย
แล้วก็นำเชือกมากั้นตรงจุดนี้นะครับ
ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายสามโมงตรงนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.
ก็มาพร้อมกับพลตำรวจตรีนันชชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของชนบุรีมากันเยอะแยะมากมายนะครับ
พร้อมกับชุดสืบสวนสพนาจอมเทียน
นำตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนผู้ต้องหาคนสำคัญ
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
หน้าพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
มีประชาชนมามุงดูการทำแผนแน่นขนัดครับ

ก็ได้สนที่กำลังในการตรวจพื้นที่
แล้วก็ส่วนที่กำลังกับทั้งสพเมืองพัทยา
สพห้วยใหญ่สพบังละมุงสพสัตหีบ
กำนันผู้ใหญ่บ้านมากันหมดเลยนะคุณ
กั้นแนวเขตและคุ้มกันผู้ต้องหาอย่างเข้มงวด
ท่ามกลางสื่อมวลชนทุกแขนงก็มาตรงนี้นะครับ
การทำแผนประกอบคำรับสาภาพใช้เวลาประมาณสิบนาที
ก็สามารถทำแผนเสร็จสิ้นนะครับ
ขั้นตอนในการทำแผนคดีนี้
มีการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงทุกอย่าง
ซึ่งเป็นรถยนต์ที่กลุ่มผู้ตาย
คือที่สปายและฟอสเช่ามาท่องเที่ยวมาไหว้พระมาจอดในลานจอดรถตรงนี้
เดี๋ยวจะเล่าถึงไฮไลท์ภาพนี้ด้วยนะครับ

ก็มีรถของเสียอ้วนขับมาปิดท้ายนะครับ
พร้อมกับรถคุ้มกันอีกคันหนึ่ง
เสียอ้วนถือปืนลูกโม่จุด๓
จ่อยิงศีรษะของน้องสปายอย่างโหดเยี่ยม
ก่อนจะหันปากกระบอกปืนมายิงน้องฟอส
ขณะที่ฟอสพยายามหนีขึ้นรถเพื่อเอาชีวิตรอด
จ่อยิงทั้งสองคนซ้ำอีกหลายนัดจนทั้งคู่เสียชีวิตคาที่

นำปืนไปโยนทิ้งริมถนนเรียบทางรถไฟ
ห่างจากสถานีรถไฟภูตาหลวงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
ก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนี
เจ้าหน้าที่เมื่อทำแผนเสร็จแล้วนะครับ
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์และรวมในสำนวนคดี
และนี่คุณภาพไฮไลท์ครับ

เสียอ้วนก่อนที่จะขึ้นรถตู้กับสพนาจอมเทียน
ก้มลงกราบพื้นหนึ่งครั้ง
ถือว่าเป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
และก็เป็นการขอขมาผู้ตาย
ณจุดเกิดเหตุที่ทุกคนมองว่า
จุดนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ

ก่อนหน้านี้เสียอ้วนได้พูดกับผู้สื่อข่าวเล็กน้อย
ในขณะที่ถูกนำตัวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะขึ้นรถตู้เพื่อจะเดินทางมาที่จังหวัดชนบุรี

เสียอ้วนมีทางเลือกแค่สองทาง
คือทางตันกับทางตาย

วจก็เอาเสียอ้วนเดินทางมาที่ ชลบุรี มาที่ชลบุรี แล้วก็มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพในที่สุดเนี่ยแหละครับ อัน นี้ทำแผนที่เขาชีจันทร์เสร็จ หลังจากนั้นก็ไปอีกจุดหนึ่งค่ะ จุดแรกนะ
ค่ะ คือเขาไปต่อเมื่อวานเนี่ยไปทำแผนทั้งหมด ห้า จุด

จุดที่สองเป็นจุดที่ทิ้งปืน
ที่คุณสืบสกุลบอกคือเรียบตลาดทางรถไฟ
กิโลสิบที่อำเภอสัตหีบ
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุที่เขาชีจันทร์ประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
ก็มาชี้ว่าตรงไหนที่ทิ้งปืนทั้งสองกระบอก
เครื่องกระสุนปืนแล้วก็หลบหนีไป

จุดที่สามคือบริเวณปั๊มน้ำมันที่ปตทบางเสร่
จุดนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นจุดที่เสียอ้วนแล้วก็พวกนัดเจอกันก่อน
ก่อนจะเดินทางไปก่อเหตุ
แล้วก็ขึ้นรถมาที่เขาชีจันทร์

ส่วนจุดที่สี่ค่ะคือตรงนี้เลย

เป็นจุดที่เสียอ้วนมาเช่ารถจะไปก่อเหตุนั่นเอง
และจุดสุดท้ายที่ไปเมื่อวานนี้คือไปที่บ้านเช่าค่ะ
ที่ซอยสิบสองย่านนาเกลือ
จุดนี้เป็นจุดที่เหมือนกับว่ามาวางแผนกันทุกคนเลย

นี่ก็เป็นจุดทั้งหมดที่เสียอ้วนก่อเหตุ
ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบ้านของเสียอ้วนกันบ้าง
ที่สุรินสุรินเนี่ยเป็นบ้านเกิดนะคะ

สอบถามไปที่ผู้ใหญ่บ้านตาปัน
ที่ตำบลสำเภาลูนอำเภอบัวเชษ
ก็ทราบว่าคุณแม่ของเสียอ้วนก็คือนางคิดยิ่งดัง
อายุห้าสิบเก้าปีปิดบ้านเลย
เก็บตัวเงียบมาหลายต่อหลายวันแล้วค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ของเสียอ้วนเองก็มีอาการเครียด
ตั้งแต่รู้ว่าลูกชายไปก่อเหตุฆ่าคนตาย

ความดันก็ขึ้นเข้าออกโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้งเลยค่ะ
จนตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณแม่ของเสียอ้วนอยู่บ้านหรือเปล่า
เพราะพยายามติดต่อไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้
รวมถึงไม่รู้ด้วยว่าทางครอบครัว
จะเดินทางมาที่สพนาจอมเทียนจะมาเยี่ยมลูกชายหรือเปล่า
เพราะเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือไม่มีใครให้ข้อมูลในเรื่องนี้ได้เลยนะคะ
อย่างน้องชายของเสียอ้วนเนี่ยก็เคยปฏิเสธกับผู้สื่อข่าวมาหลายครั้งแล้วว่า
อย่านะไม่ให้สัมภาษณ์แม่แล้วก็จะไม่ให้ถ่ายภาพอะไรด้วย
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวของเสียอ้วนเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์มาซ้ำเติมความรู้สึกของครอบครัวอีก
ตอนนี้สุขภาพแม่ก็แย่แล้วอย่าไปสอบถาม
จนมีคำถามบางคำถามมันไปกระทบต่อความรู้สึกเลยนะคะครับ